ทวงถามถึงความช่วยเหลือเงินช่วยเหลือเงินเยียวยาจากทางภาครัฐนะคะ
ตอนนี้เชื่อว่าความช่วยเหลือน่าจะไปได้ทันท่วงทีมากขึ้น
เพราะว่ามีคำสั่งออกมาแล้วค่ะจากเป็นระเบียบให้ประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
สามารถอนุมัติเงินช่วยเหลือในกรณีเร่งด่วนให้จังหวัดที่ถูกน้ำท่วมได้ทันที ห้า ล้านบาทค่ะ
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่า
ด้วยการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย
กำหนดให้คณะกรรมการกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย

สามารถให้ค่าจัดการศพคนละห้าหมื่นบาท
ค่าซ่อมบ้านทั้งหมดหรือบางส่วนตามความจำเป็น
เครื่องอุปโภคบริโภคยารักษาโรค
เครื่องมือประกอบอาชีพเครื่องใช้อื่นที่จำเป็นแก่ครอบครัว
แต่มีเงื่อนไขอยู่นะคะว่าการช่วยเหลือนี้
จะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับส่วนราชการ
ส่วนกรณีเร่งด่วนนั้นประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็สามารถอนุมัติเงินช่วยเหลือให้จังหวัดได้ทันที ห้า ล้านบาท
และถ้าหากว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นว่าเกินความสามารถของจังหวัดที่จะช่วยเหลือ
ก็สามารถเสนอเรื่องมาที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
เพื่อนำเสนอต่อไปยังคณะกรรมการกองทุนเงินช่วยเหลือให้พิจารณาต่อไปได้ค่ะ